ชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้ติดตามสถานการณ์ต่างประเทศนะคะ

เราได้สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโลกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

โดยที่ลาวค่ะก็ได้มีการจัดประชุมรัฐมนตรีอาเซียน
ส่วนเรื่องของเกาหลีใต้นะคะมีการตั้งเวทีชุมนุมประท้วงรัฐบาลด้วย
รายละเอียดทั้งหมดติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
ประชาชนชาวเกาหลีใต้หลายพันคนออกมาเดินขบวนประท้วง
บริเวณจตุรัสหน้าสาราว่าการกรุงโซล
แสดงพลังต่อต้านรัฐบาลของประธานาธิบดีปาร์คกึนเฮ
โดยผู้ประท้วงรับฟังการปราศัยโจมตีการทำงานของรัฐบาล
และพากันถือป้ายข้อความแสดงความไม่พอใจ
ต่อการบริหารงานของรัฐตลอดช่วง สาม ปีที่ผ่านมา
ซึ่งการประท้วงครั้งนี้มีขึ้นท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจหลายร้อยนาย
คอยดูแลไม่ให้เหตุการณ์ประท้วงบานปลาย
ส่วนในหลายเมืองของสหรัฐมีประชาชนรวมตัวประท้วงกัน
ถอดรหัสเข้าโทรศัพท์มือถือของมือปืนที่ก่อเหตุกราดยิงในเมืองซานเบอร์นาร์ดิโน
ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ คน
เป็นการละเมิดสิทธิ์ของลูกค้า
ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศจาก สิบ ชาติสมาชิกอาเซียน
เดินทางไปยังนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาว
เข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการ
ที่จัดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้
โดยที่ประชุมหารือความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุน
ปัญหาความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ที่กลับมาทวีความตึงเครียดอีกครั้ง
หลังทางการจีนส่งเครื่องยิงขีปนาวุธ
รวมถึงติดตั้งเรดาร์ความถี่สูงเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ຄັ້ງນີ້ ທ່ານ ທອງລຸນ ສີສຸລິດ ກໍໄດ້ກ່າວສະແດງຄວາມ ขณะเดียวกันสถานการณ์ในซีเรียเข้าสู่ความสงบเรียบร้อย
ภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างรัฐบาลซีเรีย
กับกองกำลังติดอาวุธ ซึ่งไม่รวมถึงกลุ่มไอซิส
และกลุ่มแนวหน้าอัลนุสราที่เป็นเครือข่ายของอัลกออิดะ
โดยข้อตกลงหยุดยิงฉบับนี้มีผลบังคับใช้เป็นวันแรก
ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาของวันเสาร์ที่ผ่านมา
นายสตาเฟนเดอร์มิสตูราทูตพิเศษแห่งสหประชาชาติประจำซีเรีย
เปิดเผยว่า ส ถานการณ์ บริเวณ แนวหน้าที่ มีการ สู้รบ เริ่มสงบลง แล้ว I have informed the Secretary General, and you heard it already, and the
มีเพียงเสียงปืนดังขึ้นประปราย ซึ่งทาง ยู เอ็น กำลังเข้าไปตรวจสอบ
และหากสถานการณ์ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย
ก็จะเริ่มเข้าสู่ก ระบวนการเจรจา สั นติภาพวันที่ เจ็ด มีนาคม Geneva Intra-Syrian talks on Monday the
ส่วนที่ญี่ปุ่นมีการยืนยันผู้ติดเชื้อไวรัสซิการายแรก
เป็นวัยรุ่นชายที่กลับจากท่องเที่ยวที่บราซิล
ทำให้รัฐบาลยกระดับการเตือนภัยผู้ที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ในนครริโอเดจาเนโรของบราซิลเดือนสิงหาคมนี้
ขณะที่กระทรวงต่างประเทศเตือนชาวญี่ปุ่นที่พำนักในอเมริกาใต้และอเมริกากลาง

นอกจากนี้ยังอนุมัติงบฉุกเฉิน หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เพื่อให้การสนับสนุนสถาบันนานาชาติ
ในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสชนิดนี้อย่างเร่งด่วน
ล่าสุดเด็กหนุ่มคนดังกล่าวไม่มีไข้และได้รับอนุญาตให้กลับบ้านแล้ว
โดยยังไม่พบว่าสมาชิกในครอบครัวที่ร่วมเดินทางไปกับเขา
มีอาการผิดปกติใดๆ
นั่นก็เป็นประเด็นข่าวสารที่เราสรุปมาให้คุณผู้ชมได้ทราบว่า
รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ประเด็นในต่างประเทศมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ